และแน่นอนใกล้ถึงช่วงวันจ่ายหลายคนไม่ได้ไปซื้อแค่ของไหว้อย่างเดียว
ซื้อชุดใหม่เสื้อใหม่ และต้องเป็นสีแดงด้วย ถูกต้อง
เขาบอกว่าชุดเสื้อใหม่ชุดสีแดงที่เอาไว้รับตุดจีน

ถูกต้องแล้วจะเอาแรงที่ไหนไปเดินไปไหว้ตุจีน
ตรงข้ามกับโรงเรียนกัลยานวัฒน์เขตเทศบาลนครขอนแก่น
ขายชุดแดงนะชุดกีบเขาอะ

ร้อยบาท โอ้ราคาดีมากๆเลยอะเฮีย ไม่แพง

แล้วนอกเหนือจากนี้ยังมีเสื้อยืดด้วยคุณชิสา
จะเอาแบบไหนคอกลมไหมคอวีไหม
จีนเยอะไปบางทีไม่สะดวกใจ
มันดูแบบว่าไม่วัยรุ่น คือแบบทันสมัย

กระตุงก็มี โอ้มีกระตุงหมักมากมายด้วย
กาตุงจะได้ตุ้งแช่ตุ้งแช่

และยังมีที่เป็นลายตัวอักษรที่ว่าเห็งร่ำรวยครับ
เขาบอกว่าชุดที่ขายดีนะชุดเจ้าสัว อ๋อ

เด็กน้องหนูก็ใส่ได้เพราะมีไซส์เด็กเหมือนกันนะครับ
เรียกได้ว่าสีแดงมันเป็นสีแห่งความสุขและเป็นสีแห่งสิริมงคลนิยมใส่กันในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี่แหละครับ
เขาบอกว่าเสื้อผ้าสีแดงเทศกาลตรุษจีนปีนี้ราคาไม่แพงนะเอาจริงถ้าหาซื้อได้นะครับ
ตัวละร้อยถึงห้าร้อยบาทก็มีแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดรวมไปถึงลวดลายกันด้วย
เขาบอกว่าการใส่เสื้อใหม่เนี่ยมันถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมของชาวจีนมานานและในเรื่องของเทศกาลตรุษจีน
จริงก็หลายชนชาติแหละที่ เขาถือกันว่าถ้าขึ้นปีใหม่จะต้องใส่เสื้อใหม่อย่าง คนไทยเราเนี่ยก็เหมือนกันนะค่ะ ใช่ ค่ะ
ถ้าเป็นปีใหม่ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ที่แบบทั่วโลกตามเทศกาลหรือว่าปีใหม่ไทยของเราในวันสงกราน
ก็จะใส่เสื้อใหม่กันคนจีนก็เช่นกันเขาก็ถือว่าเออเริ่มต้นปีใหม่ควรจะใส่เสื้อผ้าใหม่นะครับ
แล้วก็ถือว่าน่ายินดีนะที่ราคาเนี่ยจับต้องได้ร้อยบาทก็สามารถซื้อหากันได้แล้วนะคะ
แต่ก็ไม่ใช่แค่มนุษย์อย่างเราที่หาเสื้อผ้าใหม่น้องหมาน้องแมว รับกระแสตรุษจีนเหมือนกัน โอ้ยต้องเตรียมนะ
เราไปดูหน่อยไหมว่าบรรดาน้องหมาน้องแมวแต่งตัวอินเทรนด์แค่ไหนค่ะ
คุณผู้ชมครับใกล้ถึงวันตรุษจีนแล้ว
หลายคนคงจะเตรียมหาเสื้อผ้าสีแดงมาใส่เหล่าน้องหมาน้องแมวก็เช่นกัน
งานนี้เรียกได้ว่าจัดเต็มไม่มีใครยอมใครกันเลย
เริ่มกันที่เจ้าฟูฟิลขวัญใจมนุษย์ย่านตลาดโอโซนวัน
เหมียวหองเฮาชาเด็กแล้วจ้า
เรียบแต่โก้ให้แฟชั่นจริงหลบหน่อยแม่จะเดิน
แถมมีการร้องขู่เมียวใส่กล้องอีกต่างหาก

เจ้าฟูฟิลเป็นแมวเซเลปพันธุ์ไทยขวัญใจมนุษย์
ที่มาเดินตลาดโอโซนวันดอนเมืองกรุงเทพ
ซึ่งเขาเป็นลูกเจ้าของร้านขายของเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง
บอกเลยว่าเขาเป็นยิ่งกว่านางกวัก
เพราะใครที่เดินผ่านฟูฟิลเป็นต้องหยุด
เพราะสะดุดไปกับชุดที่เขาใส่ในแต่ละวัน
เพราะทางเจ้าของชอบจับฟู้ฟิลมาแต่งตัว
ทั้งแต่งเป็นห้องเห่ารับตุดจีนและอื่นอีกมากมาย
แล้วที่เห็นหน้านิ่งแบบนี้เพราะเป็นเอกลักษณ์ประจำตัว
ที่นำมาให้ดูเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะ
ใครชอบดูก็ไปตามได้ในติ๊กต๊อกเลยจ้า
ความน่ารักยังไม่หมดเพราะต้องจบด้วยเซ็กซี่ตัวแม่
อย่างน้องแครอรี่กันจ้า
โอ้โฮ
ไม่สวยเอ็กซ์และเซ็กซี่ตรงไหนให้เอาปากกามาวง
เพราะน้องคนนี้เขามีดีกรีเป็นสาวเซ็กซี่ตัวแม่เลยนะ
โดยสาวตัวนี้มีชื่อว่าแคลอรี่
หรือถ้าจะเรียกสั้นให้เรียกว่าคุณแขนั่นเอง
โดยคุณแคร์เป็นสุนัขพันธ์ชีวาว่าชื่อดังในติ๊กต๊อกเลยนะ
ซึ่งเจ้าของก็เล่าว่าด้วยความที่ตนเองเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้ว
ก็เลยอยากให้น้องหมาที่เลี้ยงได้แต่งตัวสวยไปด้วย
และวันตรุษจีนคุณแคร์ก็ไม่พลาดที่จะสวยเลิศ
มาในชุดสไตล์จีนกับจริตนางพญา
ที่สายแฟชั่นตัวแม่ต้องหลบให้เธอแหมเลิศจริงเลยจ้า
น้องหมาน้องแมวใครเลิศกว่านี้ส่งมาอวดโฉมกันได้นะ
น้องฟูฟิลและคุณแคร์รอประชันอยู่จ้า

เล่นจะทำให้ผมอึ้งจริง

แมวทั้งสุนัขเดี๋ยวนี้มันช่างแสนรู้
เออยอมให้มนุษย์จับแต่งตัว
แล้วก็ยืนโพสต์เป็นนางแบบที่สวยงาม
มันเป็นคนแล้วมันไม่ใช่สัตว์แล้ว
แต่ต้องยอมยอมใจมันแล้วก็ต้องยอมใจคนแต่งให้มันด้วย